กลับมาที่เรื่องของฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ

หนึ่งในแนวคิดที่ถูกนำมาเสนอก็คือ
เตะแบบข้ามปีคล้ายกับลีกของยุโรป

แต่ว่าเรื่องนี้นะครับต้องรอคุยกัน
แล้วก็ขอความเห็นจากหลายภาคส่วนนะครับ

ฟุตบอลไทยลีกแข่งแบบข้ามปี
จากการแพร่ระบาดนะครับ

ลีกกลับมาแข่งขันอีก ยี่สิบหก เกม

ซึ่งอาจทำให้ไทยลีกเตะไม่จบในปีนี้

อีกทั้งกระทบกับผู้เล่นทีมชาติด้วยนะครับ

และไปสิ้นสุดในช่วงเดือนพฤษภาคมปีถัดไป

ข่าวว่าจะมีการพูดคุยกันต่อเนื่อง

ส่วนเรื่องที่หลายคนอยากรู้ก็คือ
การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกจะสามารถกลับมาแข่งขันใหม่ได้เมื่อไหร่นะคะ

ว่าก็จะให้เวลาสโมสรได้เตรียมทีมอย่างน้อย สี่ถึงหก สัปดาห์
ก่อนที่จะมีโปรแกรมการแข่งขันใหม่
เนื่องจากว่าปัจจุบันนะตอนนี้สโมสรไม่สามารถฝึกซ้อมนักกีฬาได้
และทีมก็น่าจะต้องใช้เวลาในการเตรียมทีมแล้วก็ระบบใหม่ทั้งหมด
ก็เลยจะต้องเว้นระยะให้แต่ละทีมได้เตรียมตัวก่อนที่ไทยลีกจะกลับมาแข่งขันใหม่อีกครั้งนะคะ
สำหรับโมเดลที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลวางไว้
ก็คือไทยลีกจะกลับมาแข่งขันได้เร็วที่สุดก็คือ สามสิบ พฤษภาคม
และช้าที่สุดก็คือในเดือนสิงหาคมค่ะ
หลังจากนั้นก็จะทิ้งช่วงเวลาประมาณสี่สัปดาห์เดือนถึงเดือนครึ่งนะครับ
เพื่อให้นักเตะเรียกความฟิตกลับมาให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ